คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิท
คือรถกระบะเนี่ยไปเฉียวกับรถจักรยานยนต์เฉียวชนปุ๊บก็ขับหนีไป
แต่ว่าลากรถไปยาวไกลเลยแล้วมันมีประกายไฟเหมือนกับว่าจะเกิดไฟไหม้อะค่ะ
คนพลเมืองดีก็ไปช่วยไปช่วยเอาไว้ได้ทันเดี๋ยวเราไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันหน่อย แปดหกศูนย์นะครับขอไข่น้องหนูแปดแปดหกศูนย์ครับชนแล้วหนีครับชนแล้วหนี

ไกลควันขึ้นคือไฟลุกเลยค่ะ

เนี่ย ขับรถแล้วก็ลากรถจักรยานยนต์ที่ติดอยู่ใต้ท้องรถไปตามถนนอย่างรวดเร็วจนมีควันจนมีประกายไฟลุกไหม้ยาวเป็นทาง
พลเมืองดีเนี่ยเขาขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามหลัง
แล้วก็ตะโกนให้จอดจอดจอด
ตะโกนเรียกชาวบ้านแถวนั้นให้หาน้ำมาดับไฟสุดท้ายนะคะ
คนขับรถกระบะเป็นผู้หญิง
แล้วก็ลงมาพูดจาวกวนแบบไม่รู้เรื่องอะค่ะ

ขับรถกระบะพูดคำเดียวว่าอะไรอะอะไรอะ

แต่ที่ลากไปคาล้อหน้าเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะคะ

นั่นน่ะสิคือคือจริงแล้วเนี่ยคนเนี่ยเขารอดจากรถจักรยานยนต์แล้วนะ
ตัวรถกระบะเองนั่นแหละถ้าเกิดรถจักรยานยนต์ไฟไหม้
ไฟลุกระเบิดขึ้นมาเนี่ยเจ้าของรถเองที่จะอันตราย
ทีมข่าวสายตรวจโซเทียลไทยรัฐทีวีก็เลยสอบถามเรื่องนี้ไป
ยังเจ้าของคลิปค่ะชื่อว่าคุณสิทธิชัย
คุณสิทธิชัยเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
เช้าวันที่สามมกราคมช่วงแปดโมงเก้าโมงเช้านี่แหละค่ะรถกระบะคันนี้เนี่ยผู้หญิงขับไปชนกับรถจักรยานยนต์
สุขุมวิทหน้าเทคนิคสัตหีบจังหวัดชลบุรี รถจักรยานยนต์ก็กระเด็นเข้าไปใต้ท้องรถแต่คนขับรถกระบะเร่งเครื่องขับหนีไป
จนถึงแถวแถววัดยานสังวรารามเมืองพัทยาสามกิโลนะคะที่ขับหนี

ตัวเจ้าของคลิปก็บอกผมเห็นก็เลยขับรถตาม
แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
คาดว่าคนขับน่าจะเมา
ตำรวจและคู่กรณีก็ได้มีการพูดคุยกัน
นำตัวคู่กรณีมาเจรจานะคะคู่กรณีบาดเจ็บเล็กน้อยซึ่งก็มีการดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เมาตั้งแต่ฟ้าสว่างเลยเหรอคะ แปดเก้า

โอ้โห อะไรอะคะ
ต้องถามกลับไปนะว่า ตกลงมันคืออะไรคะ
เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงต่อค่ะ